สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออกตกเนี้ย
ยกให้เป็นพระเอกในดวงใจกันเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าในหัวของเรามีงานมารุมมาตุ้มเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงงานพรีเซนเตอร์แล้วก็งานอีเวนต์ด้วย ยิ่งตัวล่าสุดนะค่ะคุณ
เป็นพรีเซนเตอร์คู่กับหวานใจเบลล่ารานี
พรีเซนเตอร์เครือข่ายโทรศัพท์แบรนด์ดัง
ก็มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมานะคะ
ว่าฟันค่าตัวกันไปร้อยล้านกันเลยทีเดียว

ไม่เยอะก็เหมาะสมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะจริงเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้เยอะเท่าไหร่แล้ว
จริงมันไม่ได้ว่าเยอะหรอก
มันก็ตามได้ตามเท่าที่เราทำงาน

ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบพอเรามารับสองคนแล้วมันก็จะทวีคูณ อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่
เขาก็ไม่จ้างสิครับ
ส่วนข่าวลือที่ว่ามีงานติดต่อให้เจ้าตัวออกงานคู่กับโป๊บธนวัฒน์นะคะ

เวียก็รีบออกตัวว่ายินดีสุด
สามารถร่วมงานกับนักแสดงต่างช่องได้แบบสบายใจหายห่วงเลยค่ะ

เท่าที่อัปเดตกันเมื่อเมื่อวานเนี่ย
งานอีเวนต์ยังไม่มีงานงานกับพี่โป๊ปเลย

อยากร่วมงานไหมคะกับพี่โป๊ป ได้เลยครับ

ผู้ใหญ่เขาไม่ได้เข้ามาดูแลในเรื่องของการรับงานของเรา

ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องสร้างอิเมจตัวเอง
ใช่ครับเขาก็จะดูในส่วนของละครอย่างเดียว
แต่การสร้างมูลค่าเพิ่มของตัวเราเราจัดการเอง

คือพี่เวียเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมา

ที่สำคัญเนี่ยข่าวคราวในเรื่องเสียหายไม่ค่อยมี

คือเขาสามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้แบบลงตัว
คือเป็นการสร้างมูลค่าให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี นะคะลงตัวทุกอย่าง

แล้วก็รูปเดี่ยวของเบลล่ารานีใช่

เห็นภาพแบบนี้นะคะสาวของเรานะคะ
ก็แอบปลื้มปริ่มแทนพี่เวียด้วยละกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอยากมีช่างภาพมาถ่ายรูปสวยแบบนี้ให้บ้าง